ส่วนฟุตซอลรายการพิเศษนะครับที่ไทยจัดขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมในการเล่นชิงแชมป์เอเชีย
แต่ว่าล่าสุดชิงแชมป์เอเชียก็มีการเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดนะครับ
กว่าจะได้ประตูเพราะเขาต้องรอถึงครึ่งหลังเลยครับ
พยายามจะบดบี้เอาประตูให้ได้แล้วก็เปิดหัวจากจังหวะนี้ครับ
ของกฤษดาวงแก้วนะครับฟรีคิกครับ
และปิดท้ายอีกหนึ่งลูกได้จากเจษฎาชูเดชนะครับ
ชนะไป ห้าศูนย์ ก็ได้ประตูจากทางธนากูลวิเชียรกุลนะครับ

ยิงได้คนละสองประตูก็คว้าชัยนะครับ
เกมรวดอยู่อันดับหนึ่งของตารางนะครับ

ในเวลาหนึ่งทุ่มแข่งขันที่